นี่ฮะไปดูการทำเกษตรที่จะได้ผลดี
ต้องรู้จักวิธีบำรุงที่ถูกต้องบำรุงให้ถูกระยะ
ที่สำคัญต้องใส่ใจและพิถีพิถันในทุกขั้นตอนด้วยนะครับ
ใช่แล้วอย่างเกษตรกรที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เขาทำนาข้าวได้ผลผลิตถึงไร่ละ หนึ่งจุดสาม ตันนะคุณ

ทำจริงเลยแล้วเขามีเทคนิคยังไงติดตามกับช่วงสู้
สูตรเด็ดเกร็ดเกษตรกับปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษ
กรหวานไปแล้ว รอผลได้เลย คุณเจอุดมพร เกษตรกรรุ่นใหม่
ได้นำประสบการณ์ความรู้ต่างๆ มาทดลองและต่อยอด

จนสามารถเพิ่มมูลค่าโดยการปลูกพันธุ์ข้าวขายร่วมด้วย
บนพื้นที่ หกสิบ ไร่ ได้ผลผลิตต่อไร่สูงถึง หนึ่งจุดสาม ตันต่อไร่

มีเทคนิคอะไรนะครับในการปลูกข้าวไร่หนึ่งได้เป็นตันๆนะครับ

ผมนะครับมีการเลือกใช้ปุ๋ยดีมีมาตรฐานครับ
ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องเป็นปุ๋ยตรากระต่ายครับ
ซึ่งเป็นปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจของผมเลยครับ
ในการบำรุงข้าวระยะตั้งท้องอายุข้าว สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน
ผมทำการใส่ปุ๋ยตากระต่ายนะครับ สูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้า
ผสมกับปุ๋ยตรากระต่ายสูตร สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ ครับ

ทำการหว่าน ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ครับ
จะช่วยทำให้ต้นข้าวสมบูรณ์เมล็ดข้าวเต็มท้อง

และในส่วนของระยะรับรวงนะครับ

ผมทำการใส่ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ
และปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง กระสอบครับ
ทำการหว่าน สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ
ข้าวเนี่ยออกสุกรวง เพิ่มแป้งและน้ำหนักได้ดีครับ เป็นแนวคิดที่สุดเจ๋งครับคุณเจ ยังมีเคล็ดลับดีๆอย่างอื่นอีกไหมครับ การทำนาเราต้องใส่ใจและพิถีพิถัน
หากเจอวัชพืชจะใช้วิธีการถอนออก
ไม่ใช้ยาเพิ่มเพราะจะทำให้ข้าวชะงัก
ข้าวท้องแตกเมล็ดลีบไม่สมบูรณ์ครับ

และพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการทำงาน
ผมขอมอบปุ๋ยตรากระต่ายปุ๋ย

เอาไปใช้เพื่อเพิ่มภูมิผลผลิตให้เงินสดเต็มมือ

เออไม่เหมือนทำตามไงทำตามพี่ต๊อก
เขาบอกว่าเขามีเคล็ดลับสูตรเด็ดเกี่ยวเกษตร